ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตอีกเช่นกันนะคะ
รถหกล้อชนกับรถจักรยานยนต์
คนที่เสียชีวิตนี่เป็นรายเดอร์นะคะคุณผู้ชม
เสียชีวิตนะคะนี่เป็นที่เกิดเหตุ
ตอนที่เขาไปเป็นถนนสี่เลน
ที่สามก็เจอรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
สภาพเบาะที่นั่งหลุดออกมาด้านท้ายก็ยุบนะคะ

ก็คือคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซคันนี้เป็นรายเดอร์นะคะ
ห่างออกไปก็เจอศพของนายกิติด้วงตะกัวค่ะ

คือสภาพกระโหลกศีรษะแตก
ภรรยานอนกอดศพร้องไห้ค่ะนะคะ
ถัดไปจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบเมตร
เป็นรถหกล้อนะคะจอดอยู่
สภาพขอบประตูด้านซ้ายมีรอยครูดจากรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แล้วล้อหลังด้านซ้ายก็มีรอยครูดที่ยาง

นายโชคชัยอึงคณะองค์อาจ
เป็นคนขับรถคันนี้ก็ยืนคอยให้การกับตำรวจอยู่ค่ะ
คือภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเขากับสามีเนี่ยนะคะ
ก็คือทำงานแล้วก็สามีเป็นพนักงานเก็บขยะ
เข้าเวรตอนหกโมงของสี่โมงเย็นของทุกวัน
ตอนเช้าก็ออกมาขับรถส่งอาหารหารายได้เสริม
วันนี้เมื่อวานนี้สามีเพิ่งจะกลับจากเลือกตั้งจากต่างจังหวัด
พอเช้าก็มาขับรถส่งอาหารจนเนี่ยค่ะ
มาถูกชนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเด็กท้ายรถหกล้อบอกว่า
ขณะที่เขากับนายโชคชัยคนขับขับมาถึงจุดนี้เนี่ย
ตอนนั้นการจราจรมันก็เคลื่อนตัวได้ไม่เร็วมากนะคะ
เป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้ตายพยายามขับรถแทรกระหว่างกลาง
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขับมาเบียด
ผู้ตายเสียหลักเข้ามาในเลนของเขาอย่างกระทันหัน
ก็เลยทำให้นายโชคชัยพุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซคันนี้จากด้านซ้าย
เบรกไม่ทันล้อหลังซ้ายก็เลยทับผู้ตาย
เนี่ยค่ะภรรยาก็ร้องไห้เสียใจนะคะ

ตำรวจบอกว่ายังเปิดเผยข้อที่จริงไม่ได้
เดี๋ยวต้องสอบปากคำทุกฝ่ายก่อนนะคะ
ทั้งคนขับหกล้อแล้วก็พยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องดูจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่นิติเวชตรวจสอบ ร่างของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ